ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เรื่องของเพลงเหมือนกัน
ความคิดเห็นก็เป็นสองมุมมองทั้งฝ่ายของผู้ที่เป็นเจ้าของสัญญา
กับฝ่ายที่เขาอยากเลิกสัญญาเรื่องของอาร์มชุติมานะครับ
ท่านที่ติดตามไทยรัฐนิวโชว์มาตลอดก็คงพอทราบเรื่องราว
เท้าความตามท้องเรื่องเล็กนะฮะอาร์มชุติมาเนี่ยปัจจุบันอายุสิบเก้า
เป็นนักร้องนักแต่งเพลงนะครับก่อนหน้านี้ตอนอายุสิบเจ็ด
ลงส่วนตัว แป๊บเดียวคนดูห้าแสนวิวได้ ดังอะ
ค่ายหายทองคำโดยคุณประจักรชัยหายทองคำ
หรือว่าในห้างประจักรชัยเจ้าของอะนะเขาเรียกในห้าง
ก็ติดต่ออามาเข้าสังกัดหน่อยนะ เห็นว่ามีฝีมือไง
ใช่มาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงด้วย ก็เซ็นสัญญากันไว้ ค่ะ
ตอนเซ็นสัญญาเนี่ยอาร์มอายุสิบเจ็ด แม่ ไปไปดูไปช่วงเซ็นสัญญาก็ไปอยู่ด้วย
มีเซ็นรับทรงรับทราบอะไรด้วย เพราะว่ายังเป็นเยาวชนอยู่
ใช่นะแต่แม่ไม่รู้หนังสือ อาร์มก็มาอยู่ในค่ายหายทองคำนะครับ
ค่ายหายทองคำก็มีนักร้องคนหนึ่งเป็นนักร้องหญิงตอนนี้ดังมาก
ลำไย ลำไยหายทองคำ อาร์มชุติมาก็แต่งเพลงให้กับค่ายหายทองคำอีกหนึ่งเพลง
ชื่อเพลงผู้สาวขาเลาะ เพลงนี้หลายคนก็ฟังกันเรียกว่าร้องตามได้แล้วล่ะ
ลำไยหายทองคำร้องโอ้โหดังแบบงานโชว์ตัวเนี่ยจองกันข้ามปี ค่ะ
เวลาผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ที่เซ็นกันไว้ตอนนั้นสัญญาเซ็นไว้ห้าปี
แบ่งรายได้ก็คือเจ็ดสิบ สามสิบอันนี้อาร์มชุติมาบอกนะ อาร์มได้เจ็ดสิบค่ายได้สามสิบเวลามี งานจ้าง ค่ะ อืม
แต่เวลาผ่านมาอาร์มชุติมาบอกว่าขอประกาศเลิกอยู่ในสังกัด
ขอออกมาเป็นอิสระเพราะคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากการแบ่งรายได้จัดสรรรายได้ อืม เธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยากเปรียบเทียบนะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับทางลำไยหายทองคำเนี่ยดูแล้วมันแตกต่างกันเหลือเกิน
ก็ขอออกมานะครับก็ออกมาเลยล่ะไปร้องพงร้องเพลงโชว์ตัวรับงานอะไรเอง
แต่ในห้างประจักรชัยบอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้ ผิด ผิดสัญญาผิดกฎหมาย ผิด สัญญา
สัญญาห้าปียังเหลืออีกสองปีเจ็ดเดือนเหลืออีกสองปีเจ็ดเดือน
ลิขสิทธิ์เพลงสามเพลงก็เซ็นมอบให้กับค่ายไว้แล้วซื้อเพลงละหนึ่งหมื่น
ทั้งเพลงอดีตเคยพังเพลงผู้สาวขาเลาะและอะไรอีกเพลงนะ
เพลงภาพเก่า ภาพเก่าเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าไปร้องที่ไหน เดี๋ยวเอาเจ้าหน้าที่ไปจับ
ถือว่าผิดเรื่องของลิขสิทธิ์เลย โดนตามจับไปสองเวทีแล้ว
ค่ะ แต่หากอยากเลิกสัญญากับค่ายจริงๆ แบบจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีอะไรติดค้าน
เอามาสองล้านบาท เพราะสัญญายังเหลืออีกสองอ่าสองปีเจ็ดเดือน จ่ายเงินมา ค่ะ
แต่ลำไยหายทองคำในวันที่กำลังแบบโอ้โหมึนตึ๊บไปหมดเนี่ยนะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ทนายสงกรานต์ด้วย บอกว่าดูสัญญาแล้ว อามช่วยอาม อ่า
เซ็นสัญญาตอนอาร์มอายุสิบเจ็ดยังไม่บรรลุนิติภาวะ แม้จะมีแม่มาเป็นผู้ยินยอม
แต่แม่ไม่รู้หนังสือ รายได้ที่แบ่งกันจัดสรรกันก็ไม่ก็

เพราะอาร์มชุติมาขอให้นายจ้างทั้งหลายที่เคยจ้างงานเนี่ย

ปรากฏว่าบางงาน๕๐๐๐บางงาน๓๐๐๐
แต่งานห้าหมื่นค่ายให้อาร์มชุติมาแค่หมื่นเดียว

บางงานสามหมื่นอาร์มได้แค่

แต่ทางในห้างประจักรชัยบอกว่า
คุณเพิ่งมาได้หลักหมื่นแค่เมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง
ตอนมาอยู่ค่ายใหม่เนี่ย
แทบไม่มีใครจ้างเพราะเขาจ้างลำไยหายทองคำ

แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอีก
อันนี้เป็นการชี้แจงของทางในห้างประจักรชัยเขานะ

เขายืนยันว่ายังมีสัญญาอยู่กับเขา

นักร้องลูกทุ่งสาวอาร์มชุติมา

ไปร้องเพลงในงานอีเวนต์แห่งหนึ่งนะ

อาร์มชุติมาร้องไปแปดเพลงนะครับ

หลีกเลี่ยงการโดนเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มอีก ค่ะ

ก็เลยไม่ร้องเลยสามเพลงที่
ทำสัญญามอบลิขสิทธิ์ให้กับค่ายหายทองคำเข้าไปไว้
ก็คือผู้สาวขาเลาะอดีตเคยพังแล้วก็ภาพเก่า

ฟังซุ่มเสียงของอาร์มชุติมาหน่อย

ตัดมาให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือ
ไปต่อหรือพอซ้ำหนี

น้องกาลเวอร์กับศาลักษณ์พร้อมกลับอยู่

อืมก็หลังจากที่แสดงโชว์ตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับ
วันนี้สื่อมวลชนก็ไปขอสัมภาษณ์นะฮะ

เนื่องจากผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้อย่าเพิ่งพูดเลย
แต่ถ้าถามว่าสบายใจขึ้นไหมก็รู้สึกสบายใจมากขึ้น
เพราะว่าได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หลายคนมาให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งอาร์มชุติมาบอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้เมื่อสามปีก่อน
ตอนนั้นเธอก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเป็นนักร้อง
แล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะบานปลายมาถึงขนาดนี้ คือตอนนั้นหนู มีความฝันเนาะก็เป็นเด็กบ้านนอกทีนี้ก็กำลัง
ตอนนั้นกำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเอง ก็ สิบหกค่ะก่อนหน้านี้กลัวแต่ตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วค่ะสบายใจขึ้นมากแล้วตั้งแต่มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเอาตามตรงเลยคือหนูอยากจบ หนูอยากหยุดเรื่องราวตรงนี้หนูไม่ได้อยากให้มันบานปลายก็คือถ้าคุยแล้วจบหนูหนูก็ยินดีที่จะคุยค่ะ
ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจค่ะแต่ว่าถ้ามันอะไรยังไงก็
เราก็ได้สู้สู้แล้วอะค่ะก็ต้องให้ถึงที่สุด
ถามว่าสองล้านตอนนี้คือหนูไม่มี ถ้าหนูมีหนูหนูก็พร้อมนะคะแต่คือหนูไม่มี

คือถ้ามีก็จ่ายให้ไปนานแล้ว
แต่เธอไม่มีไงใช่ไหมทีนี้มันมีปัญหาอยู่อีกกรณีหนึ่งคือ
สัญญาที่มีสัญญาซ้อนสัญญา ค่ะ
คือ อาร์มชุติมาเนี่ย ไปเซ็นสัญญากับค่ายเพลงอีกค่ายเพลงหนึ่ง
ชื่อค่ายในพลซึ่งอาร์มชุติมาเล่าไว้อย่างนี้ฮะ
คือวันที่ไปร้องเพลงที่มีลิขสิทธิ์อยู่กับค่ายหายทองคำ
แล้วถูกตำรวจตามไปควบคุมตัวที่สะแก้ว
ตอนนั้นก็ถูกพาไปที่สพวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
อยู่โรงพักจนแบบยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ก็กลัวเนอะเป็นผู้หญิงตัวเล็กก็ยังจริงก็ถือว่าอายุอนามก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะค่ะ
คนที่ไปควบคุมตัวเธอมาหลังจากที่ไปร้องเพลงของค่ายหายทองคำเขาเนี่ยนะ
บอกว่าติดคุกแน่ยังไงติดคุกแน่วันนี้
อันนี้ที่อาร์มเล่าให้ฟังนะอาร์มก็กลัวจะติดคุก
แต่ก็มีคนบอกว่าอ้าวเดี๋ยวเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็เซ็นสัญญากับค่ายนี้ไหม

เธอบอกเธอก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเอาเป็นว่าขอให้รอดพ้นจากเรื่องคุกเรื่องตารางไปก่อน
คือเขายื่นมือมาบอกว่าจะได้ช่วยให้พ้นจากตรงนี้ก่อน
เนี่ยก็ย้ายจากทางนี้หายทองคำแล้วก็มาอยู่ในสังกัดค่ายในพลไปเลย
เธอก็เซ็นเซ็นเสร็จปุ๊บมารู้ตอนหลังว่า อ้าวเขารู้จักกันเขาค่ายพี่ค่ายน้องกัน
สิ้นเป็นอิสระหมดทั้งค่ายหายทองคำหรือว่าค่ายในพลนะตอนนั้นกลัวตัดสินใจเซ็นไปเนี่ย
แต่ทีนี้ที่ว่าเป็นอิสระแล้วไม่ยุ่งกับค่ายไหนทั้งนั้นเนี่ย
แล้วจะยังไงต่อ เรื่องนี้ขอให้ผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือด้านกฎหมายหรือว่าทางทนายความเป็นฝ่ายจัดการให้
ตอนที่เซ็นคือเขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าอยู่กี่ปีอะไรยังไงนะคะตอนนั้นในความรู้สึกคือเซ็นออกจากโรงพัก เซ็นเขาบอก
เซ็นออกจากโรงพักก็คือเขาเขาบอกให้เซ็น คือถ้าไม่เซ็นหนูติดคุกหนูหนูก็ต้องเซ็นค่ะ
เขาบอกว่า สัญญามันไม่มีผลนะคะ พอออกมาก็เสร็จก็เสร็จสับก็ไม่มี
แล้วพอมารู้ทีหลังเราเสียความรู้สึกไหมว่าเหมือนโดนหลอกเซ็น
ก็เสียความรู้สึกมันซ้ำซ้อนนะคะเหมือนเรื่องเดิมมันซ้ำอีกอะค่ะ
หนูจะออกมาพูดอีกทีตอนฉีกสัญญานะคะ
คือเรามั่นใจว่าเราสามารถฉีกสัญญาได้

คือเธอบอกว่าคืนนั้นเนี่ยขอให้ออกจากโรงพักได้ก่อน

บอกว่าอันนี้ฉบับนี้ยังไงก็เป็นโมคะหรือโมคียะ
เพราะเอาสัญญาเซ็นเข้าสังกัดเซ็นศิลปินเข้าค่าย

ตอนนั้นเด็กก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายก็กลัวแค่จะติดคุก

ส่วนคุณแม่บุญหลายแม่ของน้องอาร์มชุติมานะครับ
วันนี้ก็มากับลูกสาวเหมือนเดิมนะครับ

บอกกับทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าขอยืนเคียงข้างลูกสาว
ที่ผ่านมาต่างคนก็ต่างเป็นกำลังใจให้กันและกัน
เชื่อว่าลูกสาวเข้มแข็งและจะผ่านเรื่องนี้ไปได้

เราก็ต้องมีความมั่นใจอยู่แล้ว
เรื่องมันเรื่องที่มันจะเกิดใช่ไหมคะมันก็จะเกิดอยู่แล้ว
ไม่วันนี้หรือวันหน้ามันต้องเกิดอยู่แล้ว

ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยแล้วเราก็มี

เอฟซีทุกคนแม่ขอบคุณมากที่เข้ามาช่วย

ทุกคนทั่วประเทศตอนนี้เข้ามาช่วย

เคลื่อนไหวตลอดทั้งวันนะคะโดยบอกว่ายอม

โดนคนด่าเพื่อต้องรักษามาตรฐานแล้วก็บรรทัศน์ของวงการเพลง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปศรีสะเกดตั้งทนายมาต่อสู้คดี
รวมถึงมันมีอีกประเด็นนึงด้วยที่เขาบอกว่าจะมีการ

กันถ้าจะมาจับอาร์มในเรื่องของเพลงเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ไปจับลำไยด้วยเลยละกันถ้าร้องเพลงที่อาร์มแต่ง

คือทางฝั่งคนที่เขามาช่วยเหลือด้านคดีความให้กับอาร์มชุติมาบอกว่า
ถ้าในห้างประจักรชัยถ้าค่ายหายทองคำ

ที่เอาเพลงผู้สาวขาเลาะ

เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาย้อนกลับก็คือเมื่อ

ให้ลำไยหายทองคำเอาเพลงผู้สาวขาเลาะที่อาร์มแต่งไปร้อง

ชนกันไปก็ชนกันมาแบบนั้นเลย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนาย
นายอัจฉริยะเองก็ออกมาพูด

เพราะว่าต้องบอกเขาเคลื่อนไหวทางโลกออนไลน์เยอะจริงนะคะ
เขียนคำว่าถ้าแน่กับเด็กเลี้ยงแกะสุมหัวกัน
ปั่นป่วนในข้อกฎหมายก็เกิดขึ้น
ผมยอมโดนด่าเพื่อรักษาหลักการสร้างบรรทัดฐานให้วงการเพลง
เนี่ยพอลงอ๋อทะแนะทะแนะก็คือเขาแบบจิกคำว่าทนายแหละนะ
ซึ่งก็มีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจในห้างประจักษ์ชัยจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะให้อดทนกับทุกเรื่องที่ผ่านมา
ใครจะเกลียดใครจะด่าจะบ่นก็ทนเอาหน่อยให้ใจเราร่มเย็นก็เป็นพอ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะพอโพสต์ข้อความนี้เสร็จปุ๊บ
ก็โพสต์รูปตัวเองที่บริเวณด้านหน้าสนามบินอุบลราชธานี
โดยระบุเขียนเอาไว้ติดแฮชแท็กว่ามาคุยงานกับเพื่อนทนายบุญถาวร

ก็มีความเคลื่อนไหวในเรื่องของการตั้งทีมทนายแล้วนะคะ
ที่เขาแต่งตั้งให้เป็นทนายค่ายหายทองคำอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
คือทางด้านของทนายบุญถาวรเนี่ยเขาไลฟ์ไว้แล้วนายประชัยก็โพสต์
คือทนายบุญถาวรเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับในห้างประจักรชัย
ก่อนหน้านี้ในห้างประจักรชัยเคยบอกว่าเดี๋ยวจะให้ทนายความคนหนึ่งดูแลจัดการให้หมดเลย
เอาเป็นว่าณวันนี้ให้ทนายบุญถาวรเข้ามาดูแลกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว
อย่างเป็นทางการเลยแล้วก็เนี่ยโพสต์ไว้ซึ่งทนายบุญถาวรเองก็บอกว่า
เขาบอกเลยว่า เพลงนี้เนี่ยผู้สาวขาเลาะเนี่ย
เป็นเพลงที่ประจักษ์ชัยหายทองคำซื้อมาอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์แล้ว
วันดีคืนดีจะให้มีคนมาแจ้งจับลำไย
อยากถามว่าเอากฎหมายฉบับไหนมาแจ้งจับ
ขู่บริษัทและนักร้องแบบนี้ทำไม่ได้
เพราะเป็นการข่มขู่ที่ทำให้ตกใจกลัวแล้วก็เป็นการหมิ่นประมาทด้วย
มาขู่บริษัทมาขู่นักร้อง
ที่ผมดูแลอยู่ไม่ได้นะครับผมบอกเลย
บริษัทไหทองคำเนี่ยผมเป็นฝ่ายกฎหมายดูแลอยู่
พูดอย่างนี้ข่มขู่ให้ตกใจกลัวนะครับ

เดี๋ยวเรื่องนี้ผมต้องเรียกร้องให้ทางตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ

การที่เป็นคนสามารถพูดภาษาไทยพูดจารู้เรื่องแล้ว
ไปขู่คนนั้นจับคนนั้นจับคนนี้ไม่เหมาะสมนะครับ
การข่มขู่ใครสักคนนึงเนี่ยนะฮะมันได้อะไรครับ
ถ้าคุณจะฟ้องคุณฟ้องไปเลยไม่ต้องขู่ครับ

เนี่ยแล้วก็เขายังบอกด้วยนะคะว่า
สำหรับอาร์มชุติมาคนแต่งเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ยนะ
หลักฐานมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าโอนสิทธิ์ของเพลงให้กับประจักรชัยไปแล้ว
ก็ได้เงินหนึ่งหมื่นบาทไปแล้วเป็นค่าลิขสิทธิ์เพลงไง

เพราะว่าลิขสิทธิ์ในที่นี้คือคุณเรียกว่าเอาเพลงนี้
ไปทำเงินได้ตลอดชีวิตอะ
นี่คือมุมมองของคนที่เขามองว่ามันน้อยเกินไปนะ
ซึ่งแต่ว่าทนายบุญถาวรบอกว่าหนึ่งหมื่นนี่ก็เยอะแล้วนะ

ลูกน้องเขาเนี่ยแต่งเพลงขายได้ สามพัน บาทเอง

ที่ได้เท่านั้นเพราะก็ตอนนั้นก็ไม่รู้นี่ว่าจะดังหรือเปล่า

ก็ไม่มีใครรู้ว่าเพลงนี้มันจะดังขนาดนี้
พอถึงเวลาดังจะมาเรียกร้องทีหลังมันไม่ได้
แต่อาร์มชุติมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
เพลงเนี่ยมันดังไปแล้ว

ทีนี้ทนายบุญถาวรก็ย้ำอีกบอกว่า

อยากจับจับเลยสิไม่ต้องขู่ไม่ต้องพล่าม

ผมก็จะไปจับพวกคุณเหมือนกันในฐานะข่มขู่
อย่าคิดว่าที่ทำเนี่ยมันถูกต้องทั้งหมด
อย่าไปขู่น้องเขาอยากจะฟ้องก็ไปต่อสู้กันที่ศาล
ที่พูดเนี่ยเพราะอะไรถามว่าหนึ่งอย่าไปข่มขู่น้องมันเลย

ลิขสิทธิ์เพลงเราก็ซื้อมาโดยชอบ
ปัจจุบันก็ยังมีคำพิพากษาของศาล นะฮะ
คำสั่งไหนฉบับไหนบอกว่าเนี่ย
หนังสือโอนสิทธิ์ ลำไยไหทองคำเนี่ยฮะ
ที่เอาเพลงผู้สาวขาเลาะที่อาร์มชุติมาแต่งให้เนี่ย เป็นโมคะ
มีหรือยังครับ มันยังไม่มี
คือทางอาร์มชุติมาบอกว่าวันที่เซ็นมอบลิขสิทธิ์เพลงให้กับค่ายหายทองคำ

วันนั้นก็ได้รับแจ้งเพียงแค่ว่าถ้าเซ็นตรงนี้ แล้วได้เงินเพลงละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
เป็นการเซ็นเพื่อป้องกันคนอื่นเอาเพลงไปใช้เอาเพลงไปแอบอ้าง
โดยที่เธอไม่ได้รู้เรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์อะไรมากนัก
คือไม่ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์ที่เธอเซ็นไปเนี่ยจริงมันคืออะไร
ซึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าจะเอาตรงนี้ไปสู้
ทีนี้ประเด็นมันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือทนายบุญถาวรเนี่ยเอาเรื่องปูมหลังความหลังของอาร์มมาพูด
เรื่องนี้คนในโลกออนไลน์ก็โจมตีทนายบุญถาวร
นายบุญถาวรบอกถึงบุคคลคนนึงเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร
แต่คนบอกว่าแหมแปลความหมายได้ว่าเอ่ยถึงใครซึ่งไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มาพูดด้วยซ้ำ อะให้ไปฟังดูแล้วกัน เอางี้ดีกว่าครับไม่เอ่ยว่าชื่อใครนะครับผอเนี่ยทำหนังสือถึงเลยให้มาคุยที่ว่าทำ
ตัวไม่เหมาะสมจะเป็นนักเรียนได้ยังไง เป็นนักเรียนไม่กินเหล้านะครับ คิดดูดิครับ คนเรามี
ภูมิหลังทั้งนั้นเดินมาหาประจักษ์ชัยกลิ่นขี้ควายยังติดมาอยู่เลย

แล้ววันดีคืนดีแล้วโอ้โหไม่มีกลิ่นขี้ควายแล้วทุกวันนี้เป็นดาวอะ
แล้วบอกว่าประจักษ์ชัยหมาเพื่อนผมอะหมาใช่ไหม
ปั้นดารานักร้องขึ้นมาแล้วเนี่ย ดังแล้วบอกว่าประจักษ์ชัยหมาอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ได้ นะครับวันนี้ก็ ออกมาพูดมาไลฟ์สดบอกว่าอย่ามาขู่
อย่ามาขู่ลำไยไหทองคำนะนักร้องนักแสดงเขาไปร้องเพลงทุกวัน
จะปากดีแจ้งจับเลยวันนี้ ถ้าไม่แจ้งจับมันจะ ขี้คุยไม่มีราคา
ก็มีอารมณ์อยู่ประมาณนึงนะ
แล้วก็เนี่ยค่ะนี่เป็นโพสต์ของนายประจักรชัยในห้างประจักรชัยก็โพสต์ข้อความเป็นรูปคู่กันนะคะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า ตั้งทนายบุญถาวรคนนี้เป็นทนายค่ายไหทองคำอย่างเป็นทางการแล้ว
วันจันทร์เจอกันที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อรักษากติกามารยาทของวงการเพลง
เดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของศิลปินนักร้องกับค่ายเพลงอะ

มันเป็นเรื่องของกฎหมายที่ต้องเรียนรู้ร่วมกันด้วยนะ